นาฬิกาสามสิบสามนาทีครับกลับมาเพิ่มความเข้มข้นในทุกประเด็นข่าว
ข่าวเช้าหัวเขียวครับ แล้วก็ต้อนรับล่ามผู้แปลภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรครับ

แล้วก็แทบจะอธิบายในทุกเรื่องนะครับ

ข้าวโอ๊ต ข้าวโอ๊ตไหมนะฮะพูดทุกเรื่องเลยแม้กระทั่งเรื่องของวุฒิการศึกษานะครับ
เราไปดูว่าเขาพูดเรื่องอะไรบ้างฮะ

แล้วก็เป็นความจริงที่ตูมยังไม่ได้พูดที่ไหน
นั่นก็คือเรื่องราวของ การดื่มแอลกอฮอล์ในห้อง

อันนี้คือต้องบอกก่อนว่า ตูมยอมรับว่ามันมีการดื่มเหล้าในห้องจริง
ซึ่งไม่ใช่เป็นเหล้าที่เอามาจากโรงแรมหรือว่าเป็นเหล้าที่สั่งจากโรงแรมโรงแรมไม่มีการขายเหล้า
แต่เพื่อนตูมหลายคนที่เขามาหาทีหลังมีการหิ้วเหล้ามาเป็นขวดเลย
เพราะส่วนใหญ่แล้วปกติตูมจะได้ของขวัญวันเกิดไม่เป็นดอกไม้ก็เป็นเหล้าแล้วก็เป็นเค้ก
คือมันมีอยู่แค่นี้จริงๆครับ
จะมาโกหกว่าไม่ดื่มเหล้าในห้องก็ไม่ได้
วันนี้ตูมได้รับคำตักเตือนได้รับคำด่าทอมากมายจากสังคม
ซึ่งมันมันแฟร์ครับมันแฟร์ครับ ตูมทำผิดตูมสมควรได้รับโทษครับ
และถ้าเกิดจะมีข้อกฎหมายอะไรต่างที่จะตามมาหลังจากที่ตูมกักตัวหรือว่า
ดูแลรักษาร่างกายตัวเองจนเสร็จจนครบ

แล้วตุ้มออกไปให้ปากคำได้กับทางเจ้าหน้าที่
ตูมพร้อมที่จะไปรับฟังข้อเก่าหา
แล้วก็พร้อมที่จะรับโทษ

ณวันนี้เราคุยกันแต่ความจริง
หลีกหนีความจริงไม่ได้แล้วอะครับ

ก็คือถ้าเกิดตูมผิดจริงก็คือว่าไปตามผิด
และตูมพร้อมรับผิดครับ ขอโทษครับ เออคุณผู้ชมกรุณาอย่าด่าดิฉันนะคะถ้าจะ
บอกว่าขอบคุณมากคุณมะตูมที่ออกมาบอกความจริงกับสัง
เพราะก่อนหน้านี้คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยนะคะแกไปได้ข้อมูลจากไหนไม่ทราบว่าคุณมะตูมเนี่ยแล้วก็เดอะแก๊งเนี่ยไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ น้ำผลไม้น้ำส้ม ใช้ว่าเสิร์ฟแต่น้ำผลไม้
แต่ว่าวันนี้คุณมะตูมเจ้าตัวออกมายอมรับแล้วนะคะ
เพราะก่อนหน้านี้พจน์อานนท์พี่เบิร์ต
ออกมาแฉเป็นคลิปเลยว่าแอลกอฮอลนับร้อยขวด
แต่ย้ำว่ามันคือในห้องที่คุณมะตูมเขาไปเปิดนะ

ค่ะเพราะฉะนั้นคุณอนุทินท่านจะพูดอะไรเนี่ย
ข้อมูลต้องแบบคือเป๊ะต้องแน่นมาก

ก็คือคุณมะตูมพูดเองบอกว่าไอ้บนดาดฟ้านี้ไม่มี
แต่ว่าพอเข้าห้องแล้วเพื่อนก็เอามานะ
ก็ไม่ขอไปฟื้นฝอยหาตะเข็บว่าใครเอามา
ค่ะเขายอมรับผิดคนเดียว
ใช่ก็คุณมะตูมก็อย่างที่นำเรียนไป
เขาก็ยอมรับทุกอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แล้วเขาบอกว่าผมผมชอบ keyword นี้นะ

คือประชาชนคนทั่วไปที่ปฏิบัติตัวทุกอย่าง
ตามที่เจ้าหน้าที่รัฐกำหนดทำดีทุกอย่างนะฮะ
แต่เขานี่แหละนะฮะที่ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
เขายอมรับการถูกลงโทษทางสังคมในครั้งนี้ฮะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าเขาจบอักษรศิลปากร

เขาจบหลักสูตรเทียบเท่ากับแค่มสาม
อันนี้ยอมรับจริงว่าเขาไม่เคยพูด

แต่มันมีข่าวว่าเขาไปจบอักษรศิลปากร
คุณมะตูมเขาไปจบไปเรียนอยู่ที่เรมันใช่ไหม
ใช่ค่ะไปเรียนที่เยอรมันแต่ไม่ได้จบวุฒิปริญญาตรี

แล้วคุณมะตูมบอกว่าในวิกิพีเดียซึ่งก็จริง

ถูกใช่ไหมคะเขาไม่เรียนต่อเพราะเขาบอกว่าเขาไม่ต้องการใบปริญญา

ส่วนเรื่องข้าวโอ๊ตเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าน้องข้าวโอ๊ตเป็นดารา
พอข้าวโอ๊ตเป็นแฟนของน้องผู้หญิงที่ไปร่วมงานวันเกิดเขา
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มันเป็นประเด็นข้าวโอ๊ต
เพราะมะตูมออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่มีดาราศิลปินนักร้องมา ในงาน ใช่
แต่มีคนไปขุดว่าก็เข้าโอ๊ตไงเป็นนักร้อง

คือคุณมะตูมไม่รู้ เราก็ไม่รู้
ก็มารู้เพิ่งมารู้แหละว่าคุณคนนั้นเขาเป็นนักร้อง

เราก็ไม่รู้จักว่าน้องคนนั้นเขาเป็นใคร

เราอาจจะไม่ค่อยได้ตามนะเราแก่แล้ว

ก็ยอมรับคำติคำอะไรกันไป
ค่ะ ชาวบ้านอย่าต่อว่าเรานะที่เรา นะครับ

เราพูดกันจริง เพราะบางคนเดี๋ยวก็จะบอกน้อยใจอีกนะ